สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีคุณชิสานะครับ
คู่กัดสะบัดข่าว เอาล่ะขยับขยับเข้ามาใกล้
จะได้ใกล้ชิดกันหน้าจอแบบนี้นะจ๊ะถูกต้องแล้วเรื่องราวข่าวสารที่จะพูดคุยกัน
นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องที่จะมาเตือนย้ำกันถึงมาตรการต่างของทางภาครัฐ
ถูกต้องคนละครึ่งคนละครึ่งใช่ใครที่ใช้เฟสหนึ่งเฟสสองมาอยู่แล้ว
เฟสสามลงทะเบียนเรียบร้อยเตรียมรับเงินเข้าเป๋าตังค์ได้เลยนะคะ
จะเข้าเมื่อไหร่ยังไงตั้งใจฟังให้ดีค่ะเรามีข้อมูลมาอัปเดตแล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยถึงมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ
ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟสสามเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการ
โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ครับ
หลังจากที่ผู้ประกอบการได้เริ่มทยอยเปิดกิจการร้านอาหารรวมถึงร้านค้าต่างตามเงื่อนไข
คือป้องกันอย่างสูงสุดเลยนะคะ
ตอนนี้คนเขาเริ่มออกมาใช้จ่ายกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้องควรจะต้องเข้าแล้วนะ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับประชาชนผู้ที่ถือสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส๓
วันไหนวันไหนหนึ่งตุลาคมนี้แล้วค่ะ
มาร์คกันเอาไว้ให้ดีหนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
รอบนี้นะครับผู้ถือสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส
จะได้รับเงินโอนรอบสองอีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งจำนวนเงินก็จะได้เท่ากับครั้งแรกนั่นแหละที่ทางภาครัฐโอนไปแล้ว
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ใครนะฮะที่ใช้แล้วยังใช้ไม่หมด

เขาสามารถนำไปทบในรอบที่สองได้โดยไม่ถูกตัดสิทธิ์
และใช้จ่ายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ยังไงก็มีตังค์ใช้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม

ก็เป็นเงินที่ถือว่าได้แบ่งเบาภาระแหละ

จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลายโรงเรียนเนี่ยต้องเรียนออนไลน์นะครับ
ซึ่งการปิดโรงเรียนเป็นระยะเวลานาน
ก็เปิดเผยถึงแผนการรับมือและเตรียมที่จะเปิดเทอมแล้วล่ะครับ
เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
สถานศึกษาปลอดภัยเด็กได้รับวัคซีนครบถ้วนหน้า
ซึ่งก็บอกว่านักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี รวมถึงโรงเรียนตั้งแต่ชั้นม หนึ่งถึงม หก อาชีวะปีหนึ่งถึงปีสาม
และโรงเรียนพระปริยติธรรมนะครับก็จะมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสี่แสนรายเนี่ย
จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าร้อยละเจ็ดสิบก่อนที่จะเปิดเทอมรอบที่สองก็คือเปิดเทอมสองนั่นแหละ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งผู้ปกครองนะครับเอางี้ละกันต้องเซ็นยินยอมด้วยตัวเองนะ
ทางภาครัฐเขาถึงจะฉีดให้นะครับจากนั้นครับโรงเรียนจะรวบรวมรายชื่อส่งไปยังสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาของแต่ละจังหวัดนะครับเพื่อที่จะส่งสำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัด
ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับน้องหนูนักเรียนนั่นแหละครับ
ก็เป็นข่าวดีนะคะเด็กก็จะได้ป้องกันโรคโควิดไปด้วย
จะเริ่มดำเนินการในโรงเรียนประจำที่มีความพร้อมก่อนนะคะ
แล้วก็จะขยายไปยังโรงเรียนไปกลับต่อไป
รายละเอียดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามีข้อมูลให้กับคุณผู้ชม
ซึ่งทางรัฐมนตรีศึกษาธิการก็ได้ออกมาให้ข้อมูล
เพื่อที่จะให้ทุกคนมาเรียนได้อย่างปลอดภัยไร้โควิดค่ะ
ทางฝากฝั่งนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็ระบุว่าเงื่อนไขในการฉีดวัคซีนในเด็กสิบสองปีขึ้นไปเนี่ย
ก็จะเข้ามาจำนวนสักสามสิบล้านโดสถือว่าเยอะมากเลยนะเป็นข่าวดีนะครับ
ก็จะเริ่มฉีดได้ต้นเดือนตุลาคมท่านบอกว่าทันก่อนเปิดเรียนเทอม๒
อาจจะช้าหน่อยช่วงสิ้นปีแต่ก็รอหน่อยพวกของดียังไงซะ
เขาก็กะไว้แล้วล่ะยังไงก็ต้องมาแน่ แต่เราก็ไม่ได้ไปด้อยค่าวัคซีนชนิดอื่นนะ ก็มาตามรอบ
เนี่ยค่ะได้โพสต์เรื่องวัคซีนโควิดสิบเก้าในเด็กบอกว่า
ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ออกคำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
คือตอนนี้ออยรับรองวัคซีนไฟเซอร์เท่านั้นนะคะ
เนื่องจากว่ามีผลข้างเคียงเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบน้อยมาก
แนะนำว่าถ้าจะฉีดนะงดออกกำลังกายหนักในช่วงหนึ่งสัปดาห์หลังฉีด
แต่ถ้าใครมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกใจสั่นหายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่อิ่ม
ไปหาหมอนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเพจเรื่องเล่าจากโรงพยาบาล
ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขาบอกว่ามีผลวิจัยนะครับ
ก็คือการฉีดซีโนฟาร์มสองเข็มให้กับเด็กอายุ สิบถึงสิบแปด ปีจำนวน ห้าหมื่น คน
แล้วก็ติดตามผลหนึ่งปีนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของรายงานออกมา
ให้ได้ทราบกันนะครับว่าฉีดวัคซีนชนิดนี้แล้วผลเป็นยังไง
แต่ละวัคซีนผลมันก็จะมีความแตกต่างกันแต่ทั้งหมดทั้งหมดผมย้ำตรงนี้นะครับว่า
วัคซีนเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการป้องกันด้วยแต่เรื่องของเรื่องมันก็อยู่ที่ร่างกาย
ก็ไม่ได้บอกว่าถึงขั้นว่าป้องกันแล้วมันจะไม่ติดเลยหรืออะไรอย่างนี้
แต่ลักษณะติดแล้วผลข้างเคียงมันจะน้อยลงเท่านั้นเอง
ความรุนแรงต่างนะคะก็จะลดน้อยลงกว่าเพราะฉะนั้นฉีดดีกว่าไม่ฉีด

ค่ะคุณผู้ชมเรื่องวัคซีนผ่านไปเรื่องต่อไปไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าตกออกตกใจสำหรับคนใช้รถใช้ถนน
นี่ค่ะแท็กซี่คันหนึ่งกับรถสองแถวคันหนึ่ง
ขับจี้ไปจี้มาหรือยังไงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน

ข่าว
ครับคุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ
เมนต์กันหน่อยละกันในแต่ละข่าวที่เรานั้นนำเสนอกันไป
ถูกต้องเริ่มที่เรื่องของไฟไหม้พัทยาก่อนเลยนะ
ครับโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก
เลยนะอยากให้ดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
โอ้โหไม่เหลือครับผมบอกเลยว่าแถบใกล้เคียงไม่เหลือแน่นอน
คุณผู้ชมดูนะนี่ขนาดมองจากไกล
ก็เห็นว่าเพลิงไหม้เนี่ยตีวงกว้างมากเลย
ก็เลยคาดว่าพื้นที่รอบอาจจะแบบโดนไหม้ไปด้วย

ผมว่าหลายคนรู้จักเลยนะครับที่จังหวัดที่พัทยาชนบุรี
นะครับคุณผู้ชมครับเอาละต้นเพลิงเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่
บริเวณชั้นสองของร้านเดอะนัชชาคลับนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลาง
พัทยานั่นแหละคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักสามทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ก็ ระดมกำลังนะครับมาช่วยกันนะครับดับเพลิงเนี่ย
โหเขาบอกว่ารถดับเพลิงมาประมาณสักสิบคันได้ฮะ
เข้าฉีดน้ำเพื่อไม่ให้มันลุกลามแต่ไฟเนี่ยก็ลุกลามไปบริเวณ
สถานบริการที่อยู่ติดติดกันอีกหลายร้านเพราะย่านนั้นน่ะ โอ้
อยู่กันติดติดกันอะ มันแน่นอะมันชิดกันไปหมดอะค่ะ
ใช่ไหมเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้รถกระเช้าเพิ่มอีกสองคันครับ
มาช่วยกันฉีดน้ำควบคุมเพลิงทั้งนี้อาคารภายในของสถานบันเทิงส่วนใหญ่เนี่ย
ตกแต่งด้วยวัตถุไวไฟคุณชิสา พลาสติกกระดาษไม้
และอีกอย่างคือกระแสลมมันแรงมากนะครับทำให้ต้องใช้เวลานานเลยแหละครับ
ตั้งสองชั่วโมงอะครับ ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวไปสอบถามคุณปัทวีกลิ่นศรีสุข
พนักงานเฝ้าร้านที่เกิดเหตุนะคะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังที่ชั้นบน
คือตอนแรกเขาก็คิดว่าขโมยอะค่ะก็เลยรีบพากันไปดู
ปรากฏว่าเอ้าไปถึงแล้วไฟไหม้ก็เลยรีบใช้ถังสารเคมีช่วยกันฉีด
แต่ว่าเพลิงเนี่ยมันลุกลามเร็วมากควบคุมไม่ได้
ก็เลยหนีออกมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ คืออย่างที่ผมบอกไปสองชั่วโมงเนี่ยคือ
ควบคุมเพลิงได้ก็จริงแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงต้องวางกำลังเฝ้าดูสถานการณ์ไว้ตลอดนะครับ
ในช่วงนั้นเพราะเกรงว่าไฟเนี่ยจะปะทุขึ้นมาอีกรอบถามว่ามูลค่าความเสียหายตรงนั้นสักเท่าไหร่
ไม่น่าจะน้อยอะ เขาคาดว่า ต่ำเลยนะ
สิบล้านบาทแต่ผมว่าน่าจะเยอะกว่านั้น น่าจะเยอะกว่านั้น
เดี๋ยวสำรวจตรวจสอบกันอีกทีนะคะถึงเรื่องของสาเหตุที่แท้จริง
รวมถึงมูลค่าความเสียหายต่างแล้วก็รวมไปถึงการชดเชยเยียวยาต่าง
ต้องครับนะคะไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึกกลางปั๊มน้ำมันค่ะ
จู่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วสตาร์ทรถจะออกเครื่อง
ปรากฏว่าไฟลุกพลึบขึ้นมาเหมือนกัน โอ้โหเครื่องแรงเหรอ
โอ้โหไม่น่าจะใช่อะค่ะแต่ว่างานนี้จะดับไฟได้หรือเปล่าไปดูกันหน่อย
ดูภาพจากวงจรปิดสตาร์ทปุ๊บ โอ้ยน่ากลัว
โอ้โหด้วยไฟลุกเลยอะ เครื่องแรงจริงแต่ผู้ชายคนนี้เขามีสติมากนะ
เขาคว้าเสื้อเนี่ยมาทุบทุบดับไฟอะนะคะแล้วจากนั้นก็มีพนักงาน
ดับเพลิงเนี่ยเอาเครื่องดับเพลิงมาฉีดเอาสารเคมีมาฉีดโอ้โห
นี่นี่ดับได้ทันโอ้ยใจหายใจคว่ำ
ความจริงคุณแล้วแบบคือเกิดอะไรขึ้นไงงงไง
เติมน้ำมันเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วไปเลย
เห็นแต่ในหนังที่สตาร์ทเครื่องแล้วไฟลุกเรื่องอะไรรู้ไหม
โดราเอมอน พระเอกพระเอกสตาร์ทโอ้โดราเอมอนอะไรคอยดูหนังฮอลลีวูดดูบ้างสิคือสตาร์ทเครื่องแล้วไฟมันจะลุกเลยอะนั่นคือในหนังนะแต่นี่ของจริง
นี่เรื่องจริงแล้วมันไม่รู้มันเป็นยังไงสาเหตุมาจากอะไรอะเดี๋ยวมีบทวิเคราะห์และการสันนิษฐานตอนท้ายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนสายบางนาตราดกมสิบสามตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีสมุทรปราการค่ะ อืม
ทีมข่าวไปสอบถามนายสะชัยพนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงวันที่สิบกันยายนนี่เอง
ตอนนั้นเขาเข้าเวรอยู่แล้วฝนตกหนักน้ำท่วมด้วย
ผู้ชายที่สวมเสื้อสีฟ้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันสี่สิบบาทอ่า
เติมเสร็จอะเสร็จแล้วนี่จ่ายตังค์เรียบร้อยสตาร์ทรถ จะออกจากปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่าไฟมันลุกพลึบขึ้นมาตรงเครื่องยนต์นะคะก็เลยอะดับเพลิงเอาถังดับเพลิงมาดับช่วย
สาเหตุนะทำไมไฟมันถึงลุกไหม้รถแบบนั้นทางเจ้าของรถเขาบอกแบบนี้นะครับว่า
มันน่าจะเกิดจากการที่น้ำมันที่รั่วออกมาจากสายน้ำมันที่หลุดจากตัวเครื่อง
ตอนที่รถเนี่ยขับขี่ลุยน้ำท่วมเข้ามาในปั๊มอ่า
มันทำให้น้ำมันรั่วนองพื้นแบบนี้นะครับพอสตาร์ทเครื่องก็เกิดประกายไฟ
ทำให้ไฟมันลุกไหม้รถอย่างที่เห็นฝนตกก็จริงมีน้ำอยู่แต่คุณอย่าลืมนะ
น้ำมันกับน้ำมันไม่ได้รวมตัวกันน้ำมันมันจะอยู่เหนือน้ำถูกไหมล่ะ
ค่ะมันลอยอยู่เนอะมันลอยอยู่ไงพอติดไฟปุ๊บต่อให้เอาน้ำมาลาดมันก็ไม่ดับ
ไม่ดับค่ะต้องใช้สารเคมีเฉพาะ แล้วก็เนี่ยครับเบื้องต้น
คือถ้ามันไม่ได้เป็นเพลิงใหญ่อะไรมากเอาผ้ามาตีมาตบมันอย่างนี้
ก็ดับได้ใช่นะคะแต่ถ้าเป็นโอ้โหเพลิงใหญ่ที่เกิดขึ้นจากน้ำมันแล้วก็
ต่อให้ผ้ามาทิ้งอย่างนี้มันก็ไม่ดับ ไม่ไหวแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีคนตกใจจะเอาน้ำมาสาด
เอาน้ำสาดไฟยิ่งโหมนะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าว่าเป็นเพลิงมาจาก จริง
เชื้อเพลิงอะไรแต่เหตุการณ์นี้ก็ปลอดภัยดี หลายวันที่ผ่านมานะครับก็วันสองวันที่ผ่านมานี่แหละ
ข่าวใหญ่โตเหมือนกันนะครับกับกรณีสาววัยรุ่นนะครับบุกเดี่ยวนะครับ
ไปชิงทองนะครับในห้างสรรพสินค้าย่านรัฐนาธิเบสก็คือจับตัวได้แล้วแหละ
แต่เดี๋ยวพาย้อนไปดูเหตุการณ์นั้นหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะครับคนร้ายเนี่ยสวมหมวก
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยสวมถุงมือด้วยนะเดินตรงมาที่เคาน์เตอร์ห้างทองเยาวราชกรุงเทพ
ในห้างบิ๊กซีสาขารัฐนาธิเบสครับแล้วชักมีดออกมาขู่พนักงาน
แล้วยื่นกระดาษเห็นไหมตอนยื่นกระดาษในนั้นเขียนว่าเอาเงินและทองใส่ในถุงอย่าส่งเสียงดัง
ชีวิตคือของคุณไม่จำเป็นต้องฆ่ากันโอ้โหใช้วิธีนี้เลยนะครับคุณชิสาครับ
แล้วก็ส่งถุงพลาสติกสีดำให้พนักงานหยิบทองอะพนักงานก็โกยออกมาแบบนี้คุณผู้ชม มันก็ชีวิตอะเนาะแล้ว พนักงานเขาก็กลัวไง
อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เคยเป็นข่าวเป็นคราวหลายทีทีนี้พนักงานเขาหยิบอะไรบ้างมีทองคำ
หนักเส้นละหนึ่งสลึงสี่สิบสามเส้น สร้อยคอทองคำหนักสามสลึงห้าเส้นแหวนทองคำครึ่งสลึงสองวงรวม
รวมแล้วสี่แสนบาทอะค่ะพอได้ปุ๊บยังไงต่อเนี่ยคุณผู้ชมมูลค่าเยอะแยะขนาดนี้
คนร้ายรวบของแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เอาไปดูตรงนั้นหน่อยนะครับ
ขณะที่คนร้ายเนี่ยวิ่งหนีตรงไปที่ประตูห้างนะครับโอ้โหในช่วงวินาทีนั้นเห็นไหม
เนี่ย โอ้โห เตะสกัดเลย เนี่ยครับพลเมืองดีคนนั้นครับ สกัดขาคนร้ายล้มลงไปแบบนี้ครับ ค่ะ
ตำรวจวิ่งตามมาแล้วก็พลเมืองดีแถวนั้นก็ตามมาด้วย
ช่วยกันตะคุบตัวเอาไว้ได้นะครับโอ้โห
น่าตกใจตรงที่ว่าเนี่ยคนร้ายเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง

แต่ว่าน้องก็ทำผิดจริงจริงนั่นดิไปคุยกับผู้จัดการร้านค่ะ
เล่านาทีเกิดเหตุให้ฟังบอกว่าก่อนที่คนร้ายจะชักมีดออกมาขู่เนี่ย
อืมก็เขียนกระดาษที่มีข้อความอย่างที่คุณชนะบอกไปนั่นแหละว่าให้เอาเงินกับทองใส่ถุง
อย่าเสียงดังแล้วขู่ว่าชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน
คือเตรียมการมาเลยนะแบบนี้ถือว่าวางแผนมานะ
ก็คงคิดมาประมาณนึงอะนะคะแล้วก็ยื่นถุงดำให้กับพนักงาน
พนักงานเห็นไหมคะว่าพนักงานจะค่อนข้างถ่วงเวลานิดนึง
เหมือนค่อยอ่านค่อยมองแต่เหมือนกับว่าคงปฏิเสธไม่ได้
สถานการณ์นั้นก็ต้องหยิบให้นะคะพนักงานก็เลยอะหยิบทองใส่ถุง
แต่ช่วงจังหวะที่คนร้ายได้ของแล้ววิ่งหนีไปช่วงนี้แหละ
ตะโกนร้องให้คนช่วยพลเมืองดีก็เลยช่วยกันสกัดจับเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
สวมหมวกสวมแว่นตาสวมเสื้อแขนยาวแบบมิดชิดเลยค่ะ
แล้วเขาก็ยื่นกระดาษมาใบหนึ่งพร้อมกับถุงดำในกระดาษนั้น
เขียนว่าให้เอาทองใส่ในถุงไม่งั้นจะเกิดการฆ่ากันค่ะ
หนูกับพี่ผู้ชายก็เลยหยิบทองที่น้ำหนักน้อยที่สุดอะ
พยายามใส่ในถุงให้เขาไปครับโดยการถ่วงเวลาหยิบช้าช้า
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าให้เอาเงินสดมาด้วย
หนูก็เงียบไม่ได้ตอบกันก็พยายามถ่วงเวลาหยิบน้อยเขาไป
แล้วก็สักพักนึงสามนาทีเขาก็วิ่งออกไป
หนูกับพี่ผู้ชายก็เลยวิ่งตามไปค่ะแล้วก็มีคุณลุงอะ
เขาสกัดขาก็เลยรวบตัวไว้ได้ทันค่ะ อะน่าชื่นชมนะครับ
คนนี้ครับนี่คือพลเมืองดีนะครับทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปนะครับ
คนนี้คือพี่เล็กครับแกเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ
เขาก็เล่านะครับว่าเขานั่งกินข้าวอยู่
แล้วเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ
เพราะว่าพนักงานร้านทองหยิบทองใส่ถุงจำนวนมาก
มันผิดปกติไง หยิบ ใส่เยอะขนาดนั้น ค่ะใครจะมาซื้อ แบบนั้นเออ
เขาก็ถ่ายภาพบันทึกเอาไว้ด้วยนะแต่พอเห็นคนร้ายวิ่งมาใกล้ใกล้เขาแล้วอื้อหือ

สัญชาติยานนักข่าวโดยแท้เลยนะ ล่าสุดนะคะทีมข่าวไปสอบถามความคืบหน้าคดี จริงจริงครับ
กับพันธมตเอกเมษนนนาขวัญผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบศนะคะ
ท่านบอกว่ามีการร่วมสอบสวนผู้ต้องหาและผู้ต้องหาก็ให้การเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เรื่องราวมันคือว่าน้องเนี่ยได้เงินจำนวนห้าหมื่นบาท
ซึ่งเป็นเงินที่มาจากประกันของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
ได้เงินมาปุ๊บน้องเอาไปลงทุนเล่นแชร์ออนไลน์

แล้วมันก็ได้ผลกำไรกลับคืนไง

แม่เธอนะครับซึ่งป่วยโควิดรักษาตัวอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด

ตัวเธอเองไม่รู้จะทำอย่างไร
ที่จะหาเงินมาให้แม่แม่ก็ป่วยอีก
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวนะครับ
พันหนึ่งแล้วได้ตังค์ มันก็หลอกวิธีการหลอกพอลงแล้วได้ตังค์เอ้ย เอา เออ เอา เยอะๆเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยไปหมดเลยห้าหมื่นแล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บวันดีคืนดีเนี่ยแม่เขาตกงานเขาก็เลยถามถึงเงินก้อนนี้ว่าอยู่ไหมอ๋อเริ่มจากลง พัน อ่าเริ่มจากลง พันหนึ่งนะอ่า
ทางนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะปรึกษาใครได้ไงเป็นเด็กอะเนาะไปทำความผิดมาก็ไม่กล้ารับกับแม่
ก็เลยคิดแบบเด็กเด็กว่าเดี๋ยวเราต้องหาเงินมาคืนก็เลยเลือก เลือกก่อเหตุเพื่อที่จะนำเงินเนี่ย
ก็ถามเขาครั้งแรกแล้วเอาเงินไปทำอะไรบอกหนูเอาเงินจะเอาเงินไปเติมในบัญชีให้เต็ม
หลังจากสอบปากคำตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาส่งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปรานีนะคะ
ส่วนพลเมืองดีนะครับก็
ทางตำรวจเนี่ยเตรียมที่จะทำโล่ประกาศเกียรติคุณให้นะ
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำดีก็หลายๆคน
ส่วนเรื่องของปัญหาชีวิตไม่ว่าจะ
จากด้วยสาเหตุอะไรก็ตามคิดให้เยอะฮะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปคิดสั้นทำอะไรแบบนี้

ที่ปรึกษาหรือมีความกลัวที่จะผิดมาก

ให้ดูเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าทำผิดมาแล้วเนี่ย

ไปดูเรื่องที่มันทำให้เรามีความหวังหน่อย
โอ้โหชีวิตมันต้องมีความหวัง ก็ต้องไปเจอกับแม่คนนี้ เอาจัดไป มันใกล้วันที่สิบหกแล้ว แม่น้ำหนึ่ง
ค่ะ แม่น้ำหนึ่งจะว่ายังไงคะคุณผู้ชม คุณพิรดาธนโชติจินดาค่ะ
บอกว่าเป็นไอดอลเลยไอดอลด้านตัวเลขครับเธอมาเจอแฟนทีไรก็ต้องมาไลฟ์ขายเครื่องรางของขลังก่อน
แล้วจากนั้นก็ค่อยว่ากันไปว่าเธอชอบเลขอะไรเธอก็จะมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ อะแล้วที่สำคัญแม่น้ำหนึ่งยังบอกอีกว่า
เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาเธอบอกว่าเป็นเรื่องงามยามดี
ยามมงคลเธอไปกราบพ่อปู่พญานาคมาแล้วก็ได้ฝันถึงรถยนต์คันเก่า
โอ้โหมาช่วงวันที่เก้าเดือน

หลายคนหมดไปเยอะจน ช้อปปิ้ง

เอามาดูเลขมงคลที่เธอบอกเธอบอกว่าได้มาจากรถยนต์คันเก่านั่นแหละ
เป็นเลขทะเบียนรถเอามาบอกแฟนคลับให้ไปลองดูแล้วกัน
เผื่อเผื่อจะถูกรางวัล
เอางี้พูดไปก็พูดได้ไม่เหมือนแม่น้ำหนึ่งเขา

ก็รู้สึกแบบว่าชอบ

เป็นเลขมงคลเป็นเลขทะเบียนรถเก่าหนึ่งเป็นแบบ
พอดีว่าแบบหนึ่งอะฝันถึงทะเบียนรถ
หนึ่งก็เลยว่าเออมันเป็นเลขมงคลของหนึ่งมากๆเลย
หนึ่งก็รู้สึกแบบว่าชอบ
ชอบเลขมงคลนี้อะไรเงี้ย

เจ็ดสี่สาม หนึ่งฝันเห็นรถคันนี้

ชอบเลขมงคลนี้มากๆเลย
จะไปจะให้ลูกน้องไปหาซื้อลอตเตอรี่เผื่อลูกน้องจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาล่ะก็ลองดูแล้วกัน ตามนั้นแล้วแต่แล้วแต่ถ้าชอบเหมือนเธอก็ได้
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
การลงทุนมีความเสี่ยงก็เอาแต่พอดีแล้วกัน
เวลาตกลงปลงใจจะร่วมเหาะลงจะใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเนี่ย
ก็มักจะพูดว่าเออเดี๋ยวทำมาหากินด้วยกัน
แต่คู่นี้สิคะเขามีวิธีการทำมาหากินที่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะว่าใช่หรือเปล่า

เธอจะมาขายของหรือว่าจะมากิน

มากิน แม่ เห็ดหอม

หิวอะ

แต่เอ๊ะเรื่องของเรื่องมันยังไงเหรอ

คุณก็ทำไปสิเดี๋ยวดิฉันก็จะหากินเอง
คุณทำมาฉันหากินแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแบบนี้

ก็คือให้ พูดตรงภาษาชาวบ้าน
ให้ผัวเนี่ยทำมา ส่วนคุณละเมีย ให้ขายของไป ก็หากินไป
เงินที่ได้มาก็มาซื้อของกินบ้างเอ่ยหรือว่ากินในที่ขายนั่นแหละ
แบบนี้ไงคะช่วยกันอยู่ด้วยกันถือว่าเป็นเพื่อนกัน
ถือว่ามามาเฝ้าร้านด้วยกันเอาอย่างนี้
โอ้เธอเธอช่าง

น่ารักดีเขาคงจะหยอก
เอางี้ละกันเกิดเป็นชายชาติทหารมันต้องดูแล
ใช่ไหมเกิดเป็นทหารเขาบอกว่ารับใช้ชาติสองปี

รับใช้สตรีทั้งชีวิต

อันนี้ยึดเป็นคติเอาไว้เลยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะ
ไปดูอุบัติเหตุกันหน่อย

ไม่รู้มายังไงไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของสามีภรรยา
มีคนตายมีคนเจ็บด้วยค่ะ

ค่ะภาพวงจรปิดจากร้านเนี้ยเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
ร้านนี้อยู่ริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์จังหวัดชนบุรี

มอเตอร์ไซคันนี้ลูกศรเขียวเนี่ยขี่มาชะลอเหมือนจะเลี้ยว
แล้วก็มีบิ๊กไบท์ลูกศรแดงมาอย่างไวอะค่ะ โอ้โห
ไม่แน่ใจไม่เห็นหรือเบรกไม่ทันไม่ทราบนะ
แต่ว่าก็เฉียวชนมอเตอร์ไซค์ของสามีภรรยาคู่นี้ล้ม
คนเนี่ยกระเด็นลอยไปไกลเลยค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหกระเด็นลอยแล้วกว่าจะตกลงพื้นอะ

จริงครับทั้งตำรวจนะครับแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
ก็ต้องรีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบร่างผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายครับ
คนแรกคือสิบตำรวจเอกชนะสารอนุสรนะครับ
พบหมู่งานป้องกันปราบปรามสพดอนหัวล่อนะครับ
สภาพเนี่ยหัวแตกอาการเนี่ยต้องบอกว่าสาหัส
ส่วนยังมีคนเจ็บอีกก็คือนายเนติพงศ์ธรรมวงศ
พนักงานบริษัทมิซูบิชิในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรี
นี่ก็บาดแผลแตกนะครับขนาดใหญ่เลยนะที่ศีรษะ
อาการสาหัสเหมือนกันค่ะอีกหนึ่งรายน่าเห็นใจมากนะครับชื่อว่านางสาวกันดา
ชัยแพงศรีอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองก็คือภรรยาของนาย
เนติพงศ์นั่นแหละศีรษะแตกแขนขวาหัก
คนนี้อาการสาหัสมากนะครับคุณชิสา ใช่กู้ภัยก็เลยช่วยกันปั๊มหัวใจ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
แต่ว่านางสาวกันดาน่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับที่ข้างทางเนี่ยพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ค่ะอืม
ทะเบียนหกกไก่นเนเจ็ดเก้าหนึ่งแปดกทมเป็นของคุณตำรวจเนี่ย
ครับจอดอยู่แถวนั้นเนี่ยล้มอยู่แบบเนี้ยอืมพังยับเลยนะคะ
ห่างไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงเทา
ทะเบียนสี่กไก่งงหนึ่งหกหกหนึ่งกธมสภาพด้านท้ายเนี่ยถูกชนพังยับเหมือนกันเป็นเศษเหล็กทั้งคู่เลยค่ะ
ไปถามพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็เล่าว่าขณะที่ตัวเขากำลังนั่งกินหมูกระทะภายในร้านก็เห็นสองผัวเมียเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มา
ซื้อหมูกระทะก็คือจะกลับไปทานที่บ้านแหละ ค่ะ
ระหว่างนั้นนะครับไม่นานได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ก็วิ่งมาอย่างที่เห็นในคลิปนะก็ ได้ยิน ในคลิปเสียงดังมาก
เสียงมันดังมากเลยนะบุ้มบุ้มบุ้มแล้วก็ชนท้ายรถจักรยานยนต์คันนั้นดังตั้ม สามร่างกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยครับคุณชิสา ค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นนะคะตำรวจก็จะรอสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บและดูภาพจากวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะคะ
งานนี้ไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งอะไรถ้าทำผิดก็ต้องว่าไปตามกฎนะคะ

เพราะว่าคนเจ็บหมดเลยทั้งสามแล้วก็มีผู้เสียชีวิตได้หนึ่งคนเสียใจด้วยนะครับกับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ

เอาพกอาวุธอะมาไงอะ พกอาวุธอะเอายังไงอะ อื้อหือ
คุณชนะ ดูแล้วฟังแล้ว คือ
เรื่องของการขับรถอะเนาะปาดซ้ายปาดขวาผมว่ามันก็ต้องมีกันบ้างอะ
แต่อย่างนี้ฟังความทั้งสองด้านแล้วกัน

อย่างแรกนะครับอย่างที่เห็นเหตุการณ์ทะเลาะกัน

ฝั่งรถร่วมเนี่ยโอ้โหคนที่ขับนะนะ ลงมาก็คงจะมีโต้เถียงกัน
แต่สังเกตเห็นอะด้านหลังพกมีดเหน็บเอาไว้ที่เอวด้านหลัง อืม
เจ้าของคลิปนะครับเป็นคนขับรถขอสมกโพสต์บอกว่า
ขับรถทุกวันนี้ต้องระวังนะฮะบอกว่าถ้ามาเจอกับคนบางคนแล้วเนี่ย
ก็มีปัญหาเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
เคยเจอมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าครั้งนี้มาเจอกันเนี่ย
เขาบอกว่าเจอบ่อยเลย โอ้โหไม่ใช่ คันเดียวหรือสายเดียวด้วย
เจอหลายสายนะไม่ใช่แค่สายที่เป็นข่าวเนี่ยนะนะคะ
แต่ว่าก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมขับรถสัญจรบนเส้นทางเดียวกัน
ก็อาจจะมีปัญหากันอย่างเงี้ยนะคะแล้วเป็นปัญหาเดิมด้วยครับ
ส่วนผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยนะคะก็มาให้ข้อมูล
คาดว่าน่าจะเป็นฝั่งรถร่วมสีชมพู
ลักษณะมาคอมเมนต์ในโพสต์นั่นนั่นแหละ
คอมเมนต์ในโพสต์ของเจ้าของคลิปบอกว่า

ลองมองตัวเองบ้างไหมขับดีขนาดไหน
อันนี้ดิฉันใส่น้ำเสียงเข้าไปตามเนื้อหานะ
ชอบสร้างภาพรู้อยู่แก่ใจ

แล้วไปเจอกับสายเก้าหกที่มีเรื่องว่าขับกวนอืม
จุดด้วยนะคุณผู้ชมไปเติมคำในช่องว่างเอาเอง
แบบนั้นนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์อีก
โอ้โหร่ายยาวเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถบนท้องถนน
คือพอดูต้นสายปลายเหตุพอดูลักษณะแล้วเนี่ย

ที่ลักษณะของสองคันสองคนนี้มาปะทะกันแถวริมถนน
เอาเรื่องนี้ผมว่าก็ต้องเคลียร์กันใจกันให้ดีนะ
เพราะว่าเรื่องของท้องถนนบางทีมันมีความแบบว่าเครียดอยู่ในนั้น

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาขับรถสาธารณะนะครับ
ว่าจะเป็นรถเมย์รถแท็กซี่อะไรก็ตามนะครับ
แต่พอมาเจอกับเหตุการณ์ที่ปาดซ้ายปาดขวามันสร้างความไม่พอใจ

เจ้าของคลิปเขาก็บอกถ้าอย่างนั้นไปเจอกันที่สอนอเลย
บางทีก็ต้องให้คุณตำรวจช่วยเจรจา

ยังไม่จบนะเรื่องของหัวร้อนบนถนนคุณชนะ
เมื่อกี้พี่ใหญ่กับพี่ใหญ่เมย์กับเมย์
คราวนี้เป็นรถสองแถวกับแท็กซี่

โอ้โหเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ

นะครับ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ
นะฮะก็คงจะปาดซ้ายปาดขวากันมา
คือลักษณะเหมือนกับว่าอีกคันนึงก็จะเข้าไปส่งผู้โดยสาร
เปิดไฟเลี้ยวแล้วอะอะไรแบบนั้นอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ลงรอยกันก็เลยโมโหเปิดกระจก
คุยกันเลยคุยกันแบบด้วยอารมณ์
อีกฝ่ายหนึ่งลงจากรถมาเลย

แล้วผู้โดยสารก็ยังอยู่บนรถสองแถวแล้วในแท็กซี่ก็มีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลัง
คุณผู้ชมมันน่าตื่นตกใจอะไรขนาดนี้

จะบอกแบบนี้นะว่าคือคนขับทั้งสองคน
ถ้าคุณเล่นทำแบบนี้มันผิดด้วยกันทั้งคู่
ยังไงรู้ไหมเรื่องของมารยาทในการขับขี่

ได้สิลูกค้าผู้โดยสารเขาไปฟ้องได้ค่ะ
เราเองก็เตือนสติบ่อยครั้งด้วยนะครับแต่ก็ยังมีหัวร้อนออกมาให้เห็นกัน
เรื่อยยิ่งขับรถสาธารณะทั้งคู่อย่างที่บอกนะครับตามคลิปเลย
ไม่ว่าจะมีเหตุอะไรกันมาก่อนอย่างแรกเลยนะให้อภัยซึ่งกันและกัน
และควรมีน้ำใจนะครับใช้สติก่อนครับอย่าว่ากันด้วยความรุนแรง
อืมเพราะมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ครับอย่างที่บอกนะครับ จริงคุณชนะ
เราก็ดูด้วยนะฮะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวไหน
ก็อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนั่งเกล้านั่นเอง
ก็คนเยอะพลุกพลาดเหมือนกันนะคะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตค่ะชาวเน็ตคอมเมนต์กันส่วนใหญ่ก็อยากจะให้กรมการขนส่งทางบก
ตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อยแล้วก็มีบทลงโทษให้ทั้งคนขับแท็กซี่
แล้วก็รถสองแถวด้วยเพราะว่าอย่างที่คุณชนะบอกอะ
ว่าเป็นอาชีพที่ให้บริการก็ต้องมีจัญญบันใช่ไหม
ของคนที่ทำหน้าที่นี้อย่างน้อยก็ต้องขับขี่ด้วยความสุภาพ
แล้วก็อาจจะไม่ต้องทำให้ลูกค้าหรือผู้โดยสารตื่นตกใจ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงเพราะยุคนี้สมัยนี้เงินทองมันหายากอยู่แล้วนะ
แล้วถ้ายิ่งโดนกรมการขนส่งเขาจับปรับไปอีก
เสียเงินโดยใช้เหตุ หรือบางทีหยุดวิ่งรถเดินรถแบบนี้
คุณก็ถือกับว่าเสียรายได้ด้วยเหมือนกัน

ไปดูอีกหนึ่งรถหนึ่งคันไม่เกี่ยวอะไรกับอารมณ์ร้อนหรอก
แต่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหเดือดเนื้อร้อนใจ
ทำไมทำไมแมลงมันเยอะอย่างนี้ละเนี่ย
นี่มันมีอะไรมาตายในรถกูเปล่าวะเนี่ย

แล้วมันอยู่ในรถเต็มไปหมดเลยมันคือยังไงอะคะเนี่ย
เอาเทแล้วเอาผมขออภัยก่อนนะ
ใครที่ทานอาหารใครทานข้าวตอนนี้

มันล่วงเลยมาประมาณ บ่ายแก่เย็นเย็นคือเอางี้ บางคนทานข้าวเย็นแล้ว
เห็นแล้วเนี่ยมันสยดสยองเพราะว่าใครจะขับล่ะครับ
ก็แสดงว่าเขายังใช้งานอยู่นะ ไม่ใช่รถที่จอดทิ้งเอาไว้ นั่นน่ะสิโอ้
ขนอะไรมาคะแมงวันถึงเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสิครับคือเขาดูแล้วเนี่ยฮะมันเป็นบรรยากาศนะครับ
เขาบอกว่ามัน อาจจะเหมือนกับบรรยากาศ ภายในฟาร์มไก่ก็ไม่ ต่างอะไรกันเลย นี่ มันมี อะไรมาตาย ในรถหรือเปล่าวะเนี่ย
แต่ดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันยังไงมีอะไรตายอยู่ในนั้นหรือเปล่า
บอกว่าแฮชแท็กคนขับรถไก่หนุ่มสุโขทัย
รสขนไก่หรือเปล่าไก่ดิบอะไรแบบนั้น
จะเป็นรถที่แบบขนไก่อะไรอย่างเงี้ยนะเออมันลึกข้างอยู่ใกล้ใกล้ฟาร์มใกล้ใกล้เออ
นี่มีอีกคลิปหนึ่ง อี พี สอง โอ้โ ห โอ้นี่นี่ โอ้โหดู ดิ เป็นเป็นเวฟเลยอะ เป็นคลื่นเลยอะ
คือลักษณะเหมือนอาจจะจอดรถอยู่ใกล้กับฟาร์มไก่
ซึ่งน่าจะเป็นฟาร์มไก่ที่ค่อนข้างใหญ่ก็จะมีพวกอุจจาระมูลของไก่
แล้วแมงวันมันชอบไปตอมแล้วไปแพร่พันธุ์อยู่ตรงนั้น

มันเป็นคลื่นเป็นคลื่นแมลงวัน
พอแล้วละกันคุณผู้ชมค่ะ
เอาอย่างนี้ยังไงล่ะก็เตือนเนอะมันเป็นเรื่องของสุขอนามัยความปลอดภัย

ล้างมือให้สะอาดแล้วกันนะคะแล้วก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วกัน
สุขภาพอนามัยของท่านสำคัญนะคะ
ไปดูเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องภัยสังคมที่แม่ลูกคู่หนึ่งเห็นแล้วก็อดที่จะเตือนภัยไม่ได้
บอกว่าแหมพระคุณในวัดเนวายังทำได้นะคะ
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ผู้ชายเสื้อแดงนั่นแหละค่ะ
อยู่ในพุ่มไม้อยู่ทำอะไรล่ะ ทำอะไร

อยู่ตรงพุ่มไม้ใกล้กับท่าน้ำ

แล้วแล้วเขามีคำบรรยายคุณชนะ คำบรรยายด้วยนะ

แต่คนไม่เข้าใจผมขออนุญาตไม่อธิบายแล้วกัน
ก็คือช่วยตัวเองนั่นแหละนะ
อยู่ภายในวัดกลางวันแสกอันตรายมาก

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะครับ
ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาเล่าว่า
ภรรยาของเขาเนี่ยพาลูกนะฮะ ไปเข้าวัดทำบุญ
แล้วก็มีย่าไปด้วยนะฮะ

หรือวัดชัยชุมพลชนะสงคราม

ก็พากันเดินไปให้อาหารปลาที่ท่าน้ำ
ปรากฏว่าไปเจอกับผู้ชายที่ใส่เสื้อแดงคนนี้
โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ข้างทาง
จ้องเขมงไปที่ภรรยาของเขาเลย
จากนั้นไม่รอช้าถอดกางเกงสำเร็จความไข้ทันที
ภรรยาของเขาตกใจครับ
แต่ก็ไม่รู้จะไปบอกกับใครอะไรยังไง

ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน
ว่าเจตนาทำแบบนี้มันมันยังไงกันเนี่ย
เอาไปฟ้องร้องแล้วก็เอาไปให้คนอื่นเขาดู

เผื่อใครเป็นญาติของผู้ชายคนนี้
จะได้พาไปรักทรงรักษาให้มันถูกที่ถูกทาง

ชาวเน็ตที่เป็นคนกาญจนบุรีก็บอกเลยนะว่า

ยืนสำเร็จความไคร้ที่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาแล้วเหมือนกัน

ก็อันตรายไงถ้าหากว่า

ฝากหน่วยงานหรือใครที่เกี่ยวข้องดูแลด้วยนะคะครับ
มีคำถามค่ะคุณชนะคุณต้องตอบได้แน่นอน
เดือนนี้เดือนอะไรคะ

เดือนเก้าเดือนเก้าคือเดือนกัญญาใช่ไหม

เดือนเก้าเลิกดี โอกาสดีต้องทำอย่างนี้ค่ะ
เออ ตัวเอง

เดือนเก้าเราจะพลาดไม่ได้นะ
เธอไม่อิจฉาหมาแถวบ้านเหรอเธอไม่
อิจฉาหมาแถวบ้านเหรอ เกินกล้า
เต็มเลยเพราะขับรถแบบคนอิจฉา

น่ารักดิฉันชอบผู้หญิงคนนี้

เดือนอะไร เดือนกันยา
ก็รู้แล้วไงเดือนเดือนกันยากับมันเดือนเก้า

เอาไปช้อปปิ้งเหรอ
บ้าแล้วไม่เกี่ยวอะไรช้อปปงช้อปปิ้ง

เข้าใจมันเป็นซีซั่น
มันคือฤดูกาลที่เหล่าบรรดา

เขาจะแบบว่าจะฟิเจอร์ลิ่งเพื่อขยายเผ่าพันธุ์เขา
จะมีปฏิสัมพันธ์กันและกัน

ว่า ไหนก็ถึงฤดูกาลแล้ว
เธอไม่อิจฉาเจ้าสุนัขมันบ้างเหรอ
ก็เลยทำท่าสุนัขโชว์เลย

สนุกสนานกันไปยามบ่ายแบบนี้อย่าไปเครียดคุณผู้ชมค่ะ

เดินไปขอเลยด้วยใจที่มุ่งมั่น
ด้วยความกล้าที่เต็มเปี่ยม
ว่าแต่เขาไปขออะไรกับสาวคนนี้

อะก็ต้องดูก็ต้องแลกลองดูเผื่อจะได้
อย่างเช่นคนคนนี้ไปลองขอภรรยาดูซิว่าเขาจะขอได้หรือไม่ได้

เจ้า มีอะไร
อ๋อมีเมียน้อยได้
หืมอีมีกี่คนหืม อยากมีกี่คน ฮะ

นับว่าใจถึง มากผมนับถือ น้ำใจคนนี้นะ ครับ มีอะไร
โอ้กล้าขอตรงเลยเนาะ กล้าจริง

เพราะว่า เขานอนตายอย่างตาหลับ ได้ขอแล้วไง
ขอ มีเมียน้อย โธ่ ใคร มีกี่คนกล้า ขอนะคะ คุณ
ใครจะกล้าให้จะบ้าเหรออยากขอมีเมียน้อยเอากิน

งั้นเอาไปเลยสิบ สิบนิ้วอะดิ สิบอะไร
นี่โดนไปเต็มสิบนิ้วมือและนิ้วเท้า

แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจะลาไปด้วยภาพของเจ้าจ๋อสายซิ่งลิงปั่นจักรยาน
ตามรายการต่อไปนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป